ในกุฏิพระเนี่ยปกติจะเจออะไรบ้าง
หนังสือสวดมนต์เครื่องอัฐบริขาร
ของใช้จำเป็นต่างๆของ พระถูกไหมเอา แน่นอน เออ

นี่ไงแล้วเป็นเจ้าอาวาสด้วยค่ะ

น้องสามเณรผมโดนล่วงละเมิดทางเพศ
ครั้งนี้มีหลักฐานด้วยค่ะ
นี่เป็นวัดในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะคุณผู้ชม
แล้วตำรวจฝ่ายปกครองส่วนที่กำลังไปไปช่วยเหลือสามเณรค่ะ
เฮ้ยน้ำแข็งเอาดีที่พูดมาเมื่อกี้

เดี๋ยวจะให้ดูเพราะว่านี่เห็นไหม
เห็นทางเจ้าหน้าที่เห็นตำรวจใช่ไหม

เดี๋ยวจะมีช็อตค้นกุฏิเดี๋ยวจะให้พี่เบิร์ตได้เห็นแบบเต็มเลย

เขาบอกว่าสามเณรน้องผมเนี่ยนะอายุสิบสอง
แล้วก็เนี่ยเป็นสามเณรอยู่ที่วัดนี้

แล้วเจ้าอาวาสดื่มเบียร์ด้วยเหรอ
หลังน้องสามเณรผมสิ หลัง ลายขนาดนี้โดนเคี่ยนอะอุ้ย โดนอะไรอะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่นะไปช่วยเหลือสามเณรมาได้เจ็ดรูป
ในจำนวนนี้ใน๗โดนทำร้าย๕

แล้วก็ได้นิมนต์พระประหลัดธีระเมษสิริธรรมโม
เจ้าอาวาสไปถามข้อได้จริงก่อน
ตอนที่ไปถามข้อได้จริงนี่เจ้าหน้าที่เข้าไปค้นกุฏิ
อะดูพี่เบิร์ตคุณผู้ชมดูไปพร้อมกันปึ้งอะเปิดประตู
ใช่เปิดประตูออกมาได้ก่อนอันนี้คืออะไรพี่เบิร์

เป็นแบบนี้ อะต่อไปต่อไปมีภาพอะไรอีก
สีแดงเมื่อกี้นี่น่าจะของจีน

แล้วจีสตริงเนี่ยน่าจะเป็นของใคร

ยังมีอีกค่ะกระป๋องเบียร์

ข้างในมีน้ำปานะอยู่แน่

น่าจะใช้หมดแล้วแล้วเอามาไปทำกระปุกออมสิน
เพื่อ คุณผู้ชม
นอกจากนั้นเนี่ยก็ที่เอาไม่ได้ไม่ได้เอาให้ดูอะพวกแบบ sex toy เอยถุงย
อนามัยเอ่ยก็ยังมีนะคะพี่ชายของ
อารมณ์ร้อนไม่พอใจอะไรก็มาทำร้ายร่างกาย
เมื่อวันจันนี้น้องโทรมาบอกพี่ชายอีกบอกว่า
ทำไมถึงโดนตีก็ไม่ยอมไปหลับนอนกับเจ้าอาวาสด้วย
แล้วสามเณรนะนะบอกว่ามาอยู่ที่วัดนี้สามเดือนเนี่ย
โดนไปแปด แปดครั้งอันนี้คือโดนล่วงละเมิดทางเพศนะพี่
โอ้โห ได้ยินแบบนี้พี่ชายขับมาจากเชียงรายเลยอะ
แล้วมาเจอเจ้าอาวาสในสภาพเมาไม่ยอมให้เอาสามเณรน้องเนี่ยกลับบ้านด้วย
ก็เลยแจ้งความกับตำรวจชาวบ้านเองเขาบอกว่าจริงนะ
เจ้าอาวาสอยู่ที่วัดนี้มายี่สิบกว่าปีเคยได้ยินเรื่องแบบนี้
แต่ยังเอาผิดไม่ได้สักทีมารอบนี้แหละหลักฐานชัด
แล้วแล้วเจ้าอาวาสรับอะไรบ้างไหมรับว่าอาตมาดื่มเบียร์รับว่าอาตมาทำร้ายร่างกาย
แต่อาตมาไม่ได้ล่วงละเมิดทางเพศและจะไม่ลาศิกขา
เพราะอาตมาเป็นผู้บริสุทธิ์ศาลยังไม่ตัดสิน ตำรวจไม่ ยอมค่ะโอ้นี่ข้อ กฎหมาย
เอาชุดขาวมาให้เปลี่ยนแล้วก็แจ้งข้อหาเรื่องทำร้ายร่างกายผู้อื่น
แล้วก็อนาจารย์กับเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า โดยใช้กำลังประทุษร้ายนะคะ